อนาคตใหม่ด้วยกันก็น่าจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้มันอาจจะเบียดเสียดนิดนึงนะคะ
แล้วก็สถานที่มันคับแคบเนาะเพราะว่าพรรคเราก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะ
คิดว่า มีโอกาสเต็มจนล้นไหมมีโอกาสอย่างดีก็อาจจะออกไปตรงที่จอดรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรือว่าถ้ามันเต็มแน่นมากจริงๆอาจจะต้องขยับขยายลงไปข้างล่างอะไรเดี๋ยวก็คงดู
มีการเตรียมแผนไว้บ้างไหมคะว่าถ้าเยอะเกินไปนี่จะยังไงดีอย่างเงี้ย
ก็ค่ะคิดไว้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเยอะมากๆเนี่ยจะต้องลงไปข้างล่างนะคะ
แต่ว่ายังไงก็คงไม่ได้มีปัญหาคงจะเรียบร้อยดี
เพราะว่าประชาชนที่มาเราเชื่อว่าทุกคนเข้าใจ
แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันคงไม่ได้มีปัญหาอะไร
อย่างเรื่องที่จอดรถจอดรถหลายคนก็บอกว่าหาไม่ได้
แต่ก็เขาก็เข้าใจเพราะว่าโดยปกติตึกมันก็ไม่ได้รองรับคนได้มากอยู่แล้ว
ลงไปข้างล่างนี่คืออยู่ในพื้นที่อาคารใช่ไหมคะ
ไม่ได้ออกไปข้างถนนหรือว่าริมถนนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกลงถนนมัน
ก็ รถติดแน่ๆนะคะคงจะรบกวนประชาชนที่สัญจรไปมา
แต่ว่าอยู่ภายในบริเวณที่เป็นบริเวณของเราเอง

เมื่อเช้าพูดคุยกับคุณธนาธรบ้างหรือยังคะวันนี้เป็นยังไงบ้าง

คือตอนนี้มันมีปัญหาว่าข้อมูลมันเข้ามาเรื่อย
แล้วก็เราก็ปิดจ็อบไม่ได้สักทีนะคะ
แต่ว่าก็คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองหลาย ๆ คน ก็เพิ่งคุยกันเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เองก่อนที่จะลง
เป็นเรื่องธรรมดาคือสำหรับอนาคตใหม่เนี่ย ปีนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้อภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะประสบการณ์ก็ยังน้อยอยู่ แล้วก็ แรงกดดันก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่าประชาชนคาดหวังกับเรามาก
ยิ่ง teaser ออกไปนี่วันเดียวล้านวิวนี่ประทับใจมากนะคะ

แต่ผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็แนะนำมาบอกว่า

ข้อมูลต่างเนี่ยมันจะไหลเข้ามาเรื่อยแบบนี้แหละ
บางทีจนถึงวันที่จะอภิปรายข้อมูลก็ยังเข้ามาอยู่เลย
เพราะว่าประชาชนที่อยากใช้เราเป็นกระบอกเสียง
เป็นที่เปิดเผยข้อมูลที่ถ้าตัวเขาเองเป็นประชาชน
คนตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่กล้าเปิด
แต่ว่าถ้าส่งมาให้พรรคฝ่ายค้านทำในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็อยากจะอยากจะให้มันปรากฏต่อสาธารณชนว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยุ่งมากจริงกับการเตรียมอภิปรายไม่ไว้วาง
แต่ว่าอนาคตใหม่ข้ามช็อตไปที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
วันนี้มันเป็นแค่เรื่องของ คำตัดสินเกี่ยวกับพรรคนะคะ

เพราะฉะนั้นแน่นอนก็ต้องโฟกัสเรื่องของประเทศชาติมากกว่า
โดยเฉพาะเมื่อประชาชนคาดหวังว่าให้เราทำงานอย่างเต็มที่
และแน่นอนวันนี้คำตัดสินจะออกมาเป็นยังไง
การอภิปรายไม่ไว้วางใจยังคงมีอยู่

แต่ถ้ามันออกมาเป็นลบอย่างเงี้ยค่ะคนที่
คนที่อาจจะแบบไม่ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจนี่เตรียมการยังไงคะ
คนที่ไม่ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจ
อาจจะพูดแบบไม่อยากเปิดเผยนะคะว่าใครจะอภิปรายเรื่องอะไรบ้าง
แต่ว่าคนที่จะถูกตัดสิทธิ์เนี่ยไม่ได้มีเยอะ
สของเรา แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่วางตัวไว้ว่าจะเป็นผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจ

ส่วนคนที่ถูกตัดสิทธิ์ไปก็อย่ากลัวว่า
พอถูกตัดสินแล้วไม่ได้อภิปรายในสภาแล้ว
อาจจะได้มาพบปะกันแล้วก็ได้ได้พูดคุยกันเห็นหน้ากันเลย

ก็อย่างที่บอกค่ะข้อมูลเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ
ถ้ามีการตัดสินจริงๆ ข้อมูลที่เราเตรียมมาเป็นเวลาหลายเดือนไม่เสียเปล่าแน่นอน

ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปเจอ